เราสรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา

และที่สำคัญเรื่องของการผ่อนคลายระยะสามนะฮะ
ดูตัวเลขก่อนผู้ป่วยใหม่ สิบเอ็ด ราย
เป็นกลุ่มที่กลับมาจากคูเวททั้งสิ้นนะครับ

ผู้ป่วยสะสมในบ้านเรา สามพันเจ็ดสิบหก ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
ก็ยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดสิบสี่ ราย
เสียชีวิตสะสม ห้าสิบเจ็ด รายนะครับ
ส่วนนายแพทย์ทวีสินโคศกของสบคก็บอกว่า
นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมสบค.
ชุดใหญ่พิจารณาแนวทางในการผ่อนปลนต่าง

เป็นกลไกการบังคับใช้ตามพรกรฉุกเฉิน

ใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องควบคุมโรคต่อไปนะครับ
หลังจากที่คุณหมอทวีสินแถลงเสร็จ
ก็เป็นหน้าที่ของพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ประธานเฉพาะกิจชุดเฉพาะกิจในการพิจารณาการผ่อนคลายเลยนะ
ออกมาแถลงต่อจากนายแพทย์ทวีสินเลย
เรื่องของการผ่อนคลายระยะที่สามนะครับ
โดยกิจกรรมและกิจการที่ผ่อนคลายเพิ่มเติม
ผมจดไว้มันมีเกือบสิบห้ากิจกรรมนะ
เอายกตัวอย่างอาคารสารที่โรงเรียนสถาบันการศึกษา
ใช้ได้แต่ใช้สอบคัดเลือกอบรมระยะสั้น

ห้างห้างเปิดได้ถึงสามทุ่ม
จากเดิมที่ปิดสองทุ่มใช่ไหมตอนนี้เปิดได้ถึง สามทุ่มขยายเวลาแล้ว ใช่
นุญาตให้มีสถานที่ที่จัดแสดงเป็นศูนย์แสดงสินค้านิทัศกาล
การกัดประชุมน้อยกว่า สองหมื่น ตารางเมตร
สามารถจัดทำได้นะฮะสนามพระเครื่องศูนย์พระเครื่องเนี่ยก็เปิดได้
แต่ห้ามความแออัดเสริมสวยแต่งผม
ตอนนี้อนุญาตให้ทำสีผมย้อมผมงานด้านเคมีทำได้แล้ว
ทำได้แต่เขากำหนดเวลาให้ไม่เกินสองชั่วโมง
แล้วก็ห้ามนั่งรอในร้านด้วยนะคะ
ในส่วนของคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม

นวดนวดเพื่อสุขภาพสปาแผนไทยนวดฝาเท้า
เปิดได้แล้วนะครับแต่ว่าใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมง
หน้ากากป้องกันการจับต้องใบหน้า
งดการอบตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำ
ห้ามอาบอบนวดอันนี้ยังไม่อนุญาตนะครับ
ฟิตเน็ตทั้งในและนอกห้างทำกิจกรรมได้ทั้งหมด
แต่มีข้อกำหนดเรื่องของเวลาบางคนอาจจะให้อยู่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ ส่วนสนามกีฬาเนี่ยก็ให้เปิดได้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าห้ามแข่งขันแล้วก็จำกัดจำนวนไม่เกินสิบคน

ใช่โบลิ่งสเก็ตอันนี้ก็เปิดได้
แต่เปิดได้เฉพาะออกกำลังกายฝึกซ้อม
ส่วนลีลาศก็เปิดได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็พวกกีฬาที่อยู่ในบึงน้ำก็เปิดได้
แต่ห้ามแข่งแล้วก็จำกัดจำนวนผู้เล่น
โรงภาพยนตร์โรงละครมหศพเปิดได้
แต่จำกัดคนไม่เกินสองร้อยคน
ต้องมีการเว้นระยะห่างของที่นั่ง
แต่ถ้าไปเป็นคู่นั่งคู่ได้ครับ
แต่ต้องใส่หน้ากากตลอดการดูหนังของท่าน

และสถานที่จัดแสดงสัตว์อันนี้ให้เปิดได้แล้วนะครับ
ส่วนที่ยังห้ามอยู่ก็ต้องมีมาตรการเข้มข้น
คือมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าราชนาจักรนะครับ

เดินทางข้ามจังหวัดนะฮะหนึ่งมิถุนายน

แล้วก็อยู่ภายใต้ข้อกำหนดของราชการ
หรือว่าของจังหวัดต่างคำสั่งจังหวัดจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ

จนถึงตีสามของวันรุ่งขึ้นนะครับ
อันนี้คือทั้งหมดจากข้อสรุปของเลขาธิการสมช.

ยังต้องเข้าที่ประชุมสอบคอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ว่าจะมีการเหลื่อมเวลากันเข้าเรียนไหม
แต่ส่วนใหญ่คือก็จะให้เริ่มในเด็กโตก่อน
แล้วก็ตอนนี้ณตอนนี้มันยังเป็นหนึ่งกรกฎาที่เปิดเหมือนเดิม
แต่พวกโรงเรียนอื่นโรงเรียนทางไกล
โรงเรียนโรงเรียนอื่นอาจจะมีให้เปิดก่อนหนึ่งกรกฎาได้
อันนี้เดี๋ยวต้องรอศึกษารายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ